เอามาต่อกันที่สาวสวยคนเก่งคนนี้กันบ้างดีกว่า
ต้องเรียกว่าเธอเป็นนางเอกเรตติ้งดี

แล้วแต่ไม่ว่าจะเล่นละครหรือว่าเล่นภาพยนตร์อะไรก็แล้วแต่

เป็นผีที่เต็มไปด้วยแรงอาฆาต
แล้วก็ท้าทายได้ทำอะไรใหม่เยอะเลยค่ะ
เหนือการแสดงสิ่งที่สาวคนนี้ชอบทำที่สุดอะไรรู้ไหมคุณ
สวยแบบนี้แน่นอนทำกิจกรรมเพื่อสังคมทัพทิมรักเด็กค่ะ
นี่นะคะก็ได้มีโอกาสทำรายการเข้าไปช่วยเหลือ
คนที่อาจจะไม่พร้อมในหลายด้านแล้วก็หลายพื้นที่เลยนะฮะ
ล่าสุดไปกับกลุ่มพี่ท็อปพี่ไทยขึ้นดอยไปนู่นเลยเชียงรายค่ะ
ทีเดียวไปเชียงรายเลยนะคะ
บอกว่ากิจกรรมเหล่านี้สร้างพลังดีให้กับเธอมากเลยค่ะ
แล้วก็อยากจะทำไปเรื่อยจนกว่าจะไม่มีแรงจ้า
ทุกปีพี่ท็อปพี่ไทยเขาก็จะมีการแจกของให้กับน้องอยู่แล้ว

ซึ่งปีนี้ก็มีโอกาสได้ขึ้นไปที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
ก็จะไปที่ดอยกันมา
ก็มีนักแสดงแบบคับข้างเลย
ในส่วนของกิจกรรมของทางมูลนิธิร่วมกระตันยูด้วย
ถ้าเกิดว่ามีลงพื้นที่อะไรอย่างนี้เขาก็จะแจ้งมา
ถ้าคิวเราว่างไม่ตรงกับงานก็จะไป
มีความรู้สึกว่าการที่เราได้เป็นผู้ให้
มันดีอะมันทำให้เราฮิวใจ ต่าง
เวลาเราไปเจอคนแล้วเขายิ้มให้เรา
หรือว่าเขาดีใจที่เห็นเรา
เราก็ดีใจที่เรามีความรู้สึกว่าเรายังสามารถสร้างรอยยิ้มให้กับเขาได้
เราไม่รู้นะว่าก่อนหน้านี้เขาเจออะไรมา
บางคนเขาอาจจะเจอเรื่องทุกข์มามากก็ได้
คือทัศนคติเขาดีมากด้วย

คือออร่าเดิมสวยร้อยเปอร์เซ็นต์

อยากสวยหน้าเงาเหมือนเขาอะแบบหน้าเขาแบบออร่าแบบมีเงา